เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะที่สุพรรณบุรี
นี่คนที่เขาศรัทธานี่เขาแห่ไปแล้วก็ไปแบร์มือแบบนี้
ไปยื่นมือให้พระท่านลงยันที่ฝ่ามือ

บางคนก็บอกว่าเอ๊ะแต่พระมาทำแบบนี้ใช่กิจของสงฆ์หรือไม่

อยู่เฉย อยู่เฉยก่อนไม่ต้อง อ่าชุดต่อไปคุณ
สามหกศูนย์หนึ่งอยู่ตรงไหน สามหกศูนย์สองเดินนะครับสามหกศูนย์สาม สามหกศูนย์

คุณคิดดูสิสามหกศูนย์สามแปลว่าคิวที่เท่าไหร่สามพันหกร้อย
โอ้โหนี่ลูกศิษย์ลูกหาไปกันเพียบเลยจริงค่ะ

ใช่นี่วัดหนึ่งอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชที่สุพรรณบุรีค่ะ
พระท่านทำพิธีลงยันบนฝ่ามือ
คลิปนี้ถ่ายเอาไว้ เจ้าของคลิปเอามาโพสต์

คุณรู้ป่ะคิวสุดท้ายลำดับที่เท่าไหร่

นี่แหละมาได้ลงยันบนฝ่ามือตอนทุ่มยี่สิบหกนาทีคิวสุดท้ายค่ะ
แล้วก็มีคนที่เคารพสัทธาเดินทางไปต่อคิว
จะลงยันที่ฝ่ามือรอนานแค่ไหนก็รอแต่ละคนก็จะเอาคลิป
มาโพสต์เราก็เลยเดินทางไปที่วัดนี้ค่ะวัดเดิมบาง หรือ
วัดคงคารามอยู่ที่เดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีปรากฏว่า
แล้วเราก็เห็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดครูบาวชิริน พัทมุนีค่ะ
ที่ท่านลงยันบนฝ่ามือเนี่ยท่านก็เปิดเผยนะคะ
คืออาตมาลงยันที่ฝ่ามือให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธา
เพราะว่าอัตมาก็อยากที่จะให้เป็นขวัญและกำลังใจ
ให้ญาติโยมมีสติใช้ในการดำเนินชีวิต
ประกอบสัมมาอาชีพให้อยู่ในศิลป์อยู่ในธรรม

เจิมฝ่ามือวัดเดิมบาง หนึ่ง
เจิมเพื่อให้มีสติและเป็นขวัญกำลังใจ
เจิมเพื่อเป็นสิริมงคล
เจิมให้มีสติ เจิมให้เป็นขวัญและกำลังใจ
ตำราตรงนี้เป็นตำราคาถาโบราณ
เป็นตำราคาถาโบราณที่มีการจดบันทึก
เล่าสืบขานกันมา
พระครูบาก็เลยเอาตำราตรงนี้มา
อนุเคราะห์สงเคราะห์ญาติโยมให้เป็นขวัญและกำลังใจ
และก็ที่สำคัญใครมาไม่เคยเรียกร้องสตังค์
ไม่เคยเรียกร้องค่าใช้จ่าย

ทำให้เป็นขวัญกำลังใจ
ให้บูชาครูตามศรัทธา

ไม่ได้เป็นการอวดอ้างอวดอุตริหรืออวดอะไรใดนะฮะ
แต่เป็นกุศโลบายแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจ
ในการดำเนินชีวิตให้มีสติเท่านั้นเอง

สองมือนั่นแหละที่ต้องตั้งใจทำมาหากินสัมมาอาชีพ
เอาจริงนะพอมันมีประเด็นแบบนี้เนี่ย
คิดบอกว่าหลักการที่คนเราจะมั่งคั่งร่ำรวยได้
ก็คืออุอากษะอารักขาสัมปทาสัมปทา รักษาทรัพย์ให้ดี อย่าให้ตกหล่นรั่วไหล
ไม่ให้คบเพื่อนที่พาไปเสียทรัพย์พาไปเล่นการพนันดื่มเหล้าเมายา

แล้วจริงการเจิมหรือว่าลงยันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีมานานแล้ว
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่พระพยอมท่านบอกบอกว่า
แต่ถ้าเกิดว่าลงยันแล้วรวยเนี่ยไม่งั้นอีกหน่อยนึง
รัฐมนตรีกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์
ลงยันกันหมดเหรอเงินทองจะได้ไม่ไปไหน
จริงแล้วถ้าอยากรวยจริงก็ต้องทำงาน
ด้วยสองมือของเรานี่แหละแล้วก็ทำงานสุจริตนะคะ
ศีลอยู่ที่จิตสติอยู่ที่ใจนะ